ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นตรงวันเดียวกัน
กับกรณีของนายพักกระพงศ์ที่ไปยิงน้องอุ้มนะครับ
ก็คือวันที่สี่มิถุนายนอันนั้นเกิดขึ้นที่นครปฐม
อีกเหตุหนึ่งเกิดขึ้นที่กลางตลาดใหม่มีนบุรีสาม
เป็นชายวัยรุ่นวัยสิบแปดปีไปง้อขอคืนดีแฟนของตัวเองเหมือนกัน
เป็นหญิงวัยสิบเจ็ดปีแล้วผู้ชายใช้ปืนยิงผู้หญิงนะ
จากนั้นก็ยิงตัวเองตายตามเนี่ยนะครับ
กรณีนี้วัยรุ่นชายวัยสิบแปดปีเสียชีวิตใช่ไหม?
วัยรุ่นชายรอดแต่ว่าฝ่ายหญิงเสียชีวิต
ทางด้านของนายสหัสฉลาดธัญกิจแล้วก็นางสาวอัญชลีศรีวิพัฒน์
พ่อและแม่ของนางสาวสอนสวรรค์หรือว่าน้องเอิญวัยสิบเจ็ดปีที่เสียชีวิตเนี่ย
ร้องไห้แล้วก็ซุดนั่งลงข้างร่างของลูกสาวที่อยู่ในโรงศพ
ใจแทบสลายเลยนะครับหลังจากมารับศพลูกสาวที่สถาบันนิติเวชวิทยา
โรงพยาบาลตำรวจครับโดยมีญาติช่วยกันประคองอยู่ตลอดเวลาด้วยความโศกเศร้านะฮะ
ก่อนที่ฝาโลงศพจะถูกปิดลงแล้วก็นำส่งขึ้นรถมูลที่กู้ภัยที่ถูกจัดเตรียมไว้
เพื่อนำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดอุทัยธานีบ้านเกิดนะครับ
เหตุการณ์กรณีของน้องเอิญเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สี่ มิถุนายนนะครับ
หลังจากที่นายกรณพรพงชัยอินอายุ สิบแปด ปีอดีตแฟน
ใช้ปืนไทยประดิษฐ์ยิงกลางตลาดใหม่มีนบุรีสามนัด
ระหว่างที่เธอกำลังเปิดร้านจนอาการสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในวันต่อมานะครับ
คือตอนที่เกิดเหตุนะหลายคนที่เข้าไปช่วยเหลือบอกว่า
ตัวผู้หญิงแม้จะถูกยิงสามนัดเนี่ยแต่ตอนนั้นยังเหมือนมีสติอยู่เลย
คือฝ่ายหญิงยังถามคนที่เข้าไปช่วยเลยว่าหนูจะตายไหม
แล้วก็ตอนแรกเป็นข่าวออกมาว่าพอถึงมือหมอหมอก็ดูแลอย่างเต็มที่
และอาการนั้นน่าจะปลอดภัยนะครับ
ส่วนฝ่ายชายเองที่ยิงตัวเองปรากฏว่าในที่เกิดเหตุชาวบ้านบอก
ฝ่ายชายไม่น่าจะรอด
แต่สุดท้ายฝ่ายชายตอนนี้ยังรอดอยู่นะฮะ
ก็ถูกรักษาพยาบาลแล้วก็อยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับ
บอกว่าตอนนี้ยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่ผ่านมารับรู้ว่าลูกสาวคบหากับฝ่ายชายมาประมาณ๑ปีเสร็จ
แต่ไม่เคยเจอหน้ากับฝ่ายชายมาก่อน
ซึ่งที่ผ่านมารับรู้มาโดยตลอดนะครับว่าลูกสาวถูกทำร้ายร่างกาย

ฝ่ายชายยังเอามีดมากรีดแล้วก็ฟันที่แขนของลูกสาวของเธอจนบาดเจ็บ
แม้จะเคยเตือนลูกสาวหลายครั้งว่าให้เลิกคบกับผู้ชายคนนี้
เพราะแม่ก็ยังไม่เคยเจอผู้ชายคนนี้มาก่อนเลย
แต่นะครับลูกสาวบอกว่ากลัวฝ่ายชายจะแค้น
เมื่อตีตัวออกห่างและอาจจะตามมาทำร้ายร่างกายอีก

เพราะฝ่ายชายตามมาง้อขอคืนดี

ทางด้านของนางสาวรินรดาเพชรแบนป้าสะพ้ายของน้องเอิญบอกว่า
ที่ผ่านมาเคยบอกหลานสาวให้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนแล้ว
เรื่องของการถูกทำร้ายเพราะว่ากลัวหลานสาวจะถูกตามทำร้ายอีก
แต่ตัวหลานสาวเองบอกว่าไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่ครับ

ขอพยายามจะเลิกกับผู้ชายคนนี้
แต่ผู้ชายคนนี้จะไม่ยอมเลิก
ถ้าเลิกขู่ว่าจะฆ่า

ฝ่ายชายก็เคยมีคดีมาก่อน คดีอะไรคะ คดีแทง มีการแทงที่อุทัยธานี นี่แหละครับป้าน้องเอิญก็เล่าให้ฟังนะฮะ

เอกสารสำคัญจะเก็บไว้ตรงไหนมีทรัพย์สินอะไรบ้าง
เหมือนรู้ว่าจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะครับ

เพราะว่ารับรู้มาโดยตลอดว่าฝ่ายชายอาจจะเป็นผู้ก่อเหตุ

ก็ไม่เคยติดต่อมาสอบถามหรือแสดงความรับผิดชอบใดนะครับ
ด้านพ่อของน้องเอิญก็บอกว่าตอนที่ญาติโทรศัพท์มาบอกว่า
ลูกสาวถูกยิงก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
ตอนนั้นตัวพ่อไปทำงานที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
แต่ก็รีบซื้อตัวรถทัวร์มากรุงเทพ
ในใจนะภาวนาขอให้ลูกสาวปลอดภัย

พบว่าลูกสาวไม่รู้สึกตัวแล้วนะครับ
ทั้งที่คืนก่อนจะเสียชีวิต
ภรรยาบอกว่าลูกสาวยังขอน้ำดื่มอยู่เลย
ตอนนี้ยอมรับครับว่าโกรธทางญาติของฝ่ายชายมาก
และไม่อยากให้มาขอขมาศพลูกสาวครับ ไม่นะครับ ถึงมาก็ไม่อยากให้มาครับ ก็ปล่อยอย่างนี้ดีกว่าครับ เพราะว่าถึงเขาเข้ามาพูดคุยก็แค่นั้นนะครับ ไม่อยากครับ เพราะว่าเขาคงไม่มาด้วยความเต็มใจแล้วก็จริงใจครับ ก็สงสารแกครับ ไม่น่าจะมาเจอเรื่องแบบนี้
สำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลศพจะจัดที่วัดหนองตางู
ที่ตำบลดอนขวางอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ

พระพิธรรมศพคืนนี้เป็นคืนแรก
และจะชาปนกิจศพในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้นะครับ
ส่วนอาการของฝ่ายชายที่ก่อเหตุ
พันธุ์ตำรวจโทธาวรสายมณีบรองภูมิกับการสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานมีนบุรีเจ้าของคดีเปิดเผยนะครับ
ใช่ค่ะก็บอกว่าอาการถือว่าดีขึ้นสามารถขยับตัวได้แล้ว
แต่ก็ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่
ยังไม่สามารถที่จะสื่อสารได้
ซึ่งก็มีการออกหมายจับไปแล้วฝ่ายชายในสามข้อหา
คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็มีการวางกำลังเฝ้าผู้ต้องหาที่โรงพยาบาล

เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะต้องมีการดำเนินคดี
ตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ ครับ